เป็นลมชักเกือบตายก็หลายหนแล้วค่ะ ค่ะรุนแรงนะคะคนเป็นลมชักเนี่ย ถ้าช่วยไม่ทันหาอะไรให้กัดไม่ทันอาจจะกัดลิ้นตัวเองและเสียชีวิตได้ เป็นตุ๊กตาของเล่นตัวแรกที่หนูได้เลยใช่ไหม ก็อยู่กับหนูมากี่ปีแล้วอะไรแต่ ค่ะ ใช่ค่ะ เจ้า เก้าปีเจ้าก็เวลาเหงาๆก็เอาเขามาพูดด้วย
ถ้าสมมุติว่าอารแตเขาเป็นนางฟ้า
เธออยากขอพรอะไรจากเราเหรอการ์ตูน
ขอให้ยายหายป่วยค่ะ
ทำไมหนูถึงเอาความมั่นใจมาจากไหน
ทำไมหนูถึงกล้าร้องทั้งที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลย
ถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้ค่ะ
ถ้าไม่กล้าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม
ต้องใช้ความกล้ามากเลยนะคะ
เพลงที่ห้า มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องการ์ตูนร้อง
ง
ได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับและวันนี้ก็เป็นวันของเราอีกแล้วนะครับแน่นอนที่สุด
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปพบกับผมป๋าหนุ่มและสาวเป็กกี้ได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

จิ๋วแต่แจ๋วค่ะความกตัญญูมาแน่นค่ะการเสียสละตนช่วยเหลือครอบครัวมาครบค่ะกติกาเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะเมื่อใดก็ตามที่
ร้องได้ครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
กติกาเราก็คงเหมือนเดิมมาหลายปีแล้วนะครับ
แค่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเอง
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
ร้องให้ถูกต้องสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท

เนื่องจากว่าความน่ารักของเด็กนี่แหมใครก็แพ้นะ
แพ้ทางจริงนะครับเจอเด็กเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ทุกคนนี่เรียกว่าเอาใจช่วยกันเต็มที่
แล้วยิ่งเป็นเด็กดีด้วยเนี่ยค่ะคุณป่า
ชื่นใจจริงนะคะเด็กดีแต่ว่าขาดโอกาส
ด้อยโอกาสแบบนี้ค่ะก็น่าสนับสนุนเป็นยิ่งนักค่ะ
เหมือนน้องคนนี้ค่ะตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเก้าขวบแล้วแต่ว่าตัวเล็กเนอะ
ไม่ค่อยถึงเกณฑ์เท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นด้วยเรื่องของ
อาหารการกินก็อาจจะไม่ไม่ถูกต้องนะครับ การพักผ่อนการอะไรแบบนี้
เนื่องจากว่ายากจนนะฮะก็เลยทำให้ตัวเล็ก
แต่ว่าแหมใจนี่ไม่เล็กเลยนะครับใจใหญ่นะครับ
ดูแลคุณยายคนเดียวนะครับที่เหลือกันอยู่
เรามาย้ำเรื่องราวของเธอกันอีกครั้งกับภาพชีวิตของเธอเชิญครับ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง คัทริยานามสกุลเครือทวงศ์ค่ะ
ชื่อเล่นว่าน้องการ์ตูน อายุเก้าปีค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนสันปะตองสุวรรณ

ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะพ่อแม่แยกทางกัน
บางทีพ่อก็ติดต่อมาหาค่ะ
พ่อสัญญามาว่าพ่อจะมาหาแต่พ่อก็ไม่เคยมาหาค่ะ
หนูนั่งรอจนดึกจนยายเรียกไปกินข้าวค่ะ
บางทีหนูก็จะพิมพ์ไปหาพ่อว่าทำไมพ่อไม่มา
พ่อก็จะบอกว่าติดธุระค่ะ

ยายทำอาชีพรับจ้างปอกหัวหอมค่ะ
หนูก็ไปช่วยยายปอกเหมือนกันค่ะ
ช่วงแรกๆมันก็แสบตาค่ะ เพราะว่ามันขิวค่ะ
เป็นขิวก็คือเหมือนเป็นกลิ่นมันนะคะ
แล้วมันทำให้ร้องไห้
ร้องไห้นิดเดียวไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
ดีกว่ายายจะเหนื่อยคนเดียวค่ะ
นี่ค่ะคือยายของหนูชื่อว่ายายแดงค่ะ

ตอนนี้ยายทำงานหนักไม่ค่อยได้ค่ะ
เพราะว่ายายเจ็บหัวเข่าค่ะ
นั่งนานๆแล้วจะลุกเนี่ยนะเจ็บมากๆเลย
เขามีออเดอร์มาเขาสั่งให้เราทำไงสามสี่รังวันไหน

รายได้ของยายได้ประมาณวันละร้อยบาท
แต่ไม่ได้ทุกวันนะคะ เพราะแล้วแต่เขามาจ้างค่ะ
บางทียายไม่สบายยายนั่งไม่ได้ไงค่ะ

ถ้าเป็นเบาหวานบางทียายก็ไม่ได้ไปทำงาน
เพราะยายเพลียมากเลยค่ะ
ถ้ายายอยากกินข้าวหนูก็ทอดไข่เจียว
หรือต้มมะม่าให้ยายกินค่ะ
ยายหนูเป็นคนดีมากเลยค่ะ
หนูก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณยาย
หนูก็กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าให้ยายแล้วก็ล้างจาน
ไม่ได้หาหมอนี่ทิ้งระยะนานมาเท่าไหร่ล่ะคะคุณยาย
ก็ประมาณสักปีนึงแล้วค่ะที่ไม่ไป
แล้วอาการปวดท้องอะคะทำไงอะคะ
อดทนเอาค่ะแล้วก็พยายามหายามาทานเองมั่ง
มีบางช่วงที่แบบแทบจะทนไม่ไหวเลยไหมคะ
มีค่ะเวลานอนต้องใช้หมอนกด
วางแผนไหมคะว่าจะต้องไปพบคุณหมอไหมอะไรไหม
ก็อยากจะไปครับแต่พอดีเราไม่มีตังค์ค่ะ

มีสตางค์นี่ จะพาคุณยายไปหาคุณหมอไหมคะ?
ไปค่ะจะพายายไปส่องกล้องดูข้างในค่ะ
ณตอนนี้ใจของคุณยายแดงกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า

เอาไปรักษายายให้หายค่ะ แล้วเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนค่ะ
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องการ์ตูน ร้อง ได้ครับ

มาพบกับเธอเลยนะครับน้องการ์ตูน
เด็กน้อยผู้อยู่กับกองหัวหอมยอมเหนื่อยกายเพื่อยายอันเป็นที่รักครับ
ชมทางบ้าน นี่นะฮะน้องการ์ตูนนะครับเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรา
ในวันนี้แหมเดินมานี่ ได้กลิ่น

กลิ่นใหม่แสดงว่านี่คือชุดใหม่ที่ได้ไปครั้งที่แล้ว

เอาอย่างนี้ก่อนจะถามการ์ตูนนะคะในเรื่องอื่น

เพราะว่าพี่เป๊กครั้งที่แล้ว หมอนรองกระดูกปวดมากเลยค่ะ

การ์ตูนต้องรบกวนยืนบนนี้จะได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง ทำการ

คุณยายนะครับคุณยายแดงนะครับ

แต่ไม่ได้มากันสองคนนะคะ

เป็นตุ๊กตาค่ะ

คุณหมอเขาตั้งชื่อให้ค่ะ
เดี๋ยวนะได้อาระแตมาจากไหนคะ
ได้มาจากตอนนั้นหนูป่วยแล้ว
ไปนอนโรงพยาบาลแล้วตอนวันเด็กแล้ว
พี่มหาลัยก็เอาไปให้เจ้า
เป็นตุ๊กตาของเล่นตัวแรกที่หนูได้เลยใช่ไหม

ก็อยู่กับหนูมากี่ปีแล้วอลาแต่

งั้นเดี๋ยวพี่เป๊กขอเบิกตัวเพื่อนสนิทสักนิดนึงแล้วกันอารแตนะ

เป๊กถามก่อนว่าอารแตเขาอยู่กับการ์ตูนในช่วงเวลาไหนบ้าง?
ตอนช่วงวันหยุดค่ะ

เวลาช่วงคิดถึงคุณพ่อเขาอยู่กับการ์ตูนไหม?

เขาจะต้องสำคัญแล้วก็น่ารักมากแน่เลย
เอาล่ะคุณป่าขอเบิกตัวอารแต
เขาจะต้องเป็นตัวการ์ตูนที่ดู
การ์ตูน

นี่คือตุ๊กตาอายุเก้าปี
ลักษณะเหมือนถูกหมาฟัดมา
เป็นแมวหรือว่าเป็นหมีหรือว่าอะไรตอนที่มาครั้งแรก

ทีนี้มีความผูกพันกับอารแตยังไงบ้างคะการ์ตูน
ก็เวลาเหงาๆก็เอาเขามาพูดด้วย

แล้วก็เล่นเป็นเจ้าหญิงกับเขา

เวลารอพ่อนี่เอาเขามานั่งรอด้วยไหม

แล้วเวลารอแล้วคุณพ่อไม่มาแล้วคุยอะไรกับอาราแตบ้าง

ลองถือแบบวันที่เราอยู่ที่บ้านสิ

แล้วเรา รอพ่ออยู่แล้วเราคุยกับอาราแตว่าไง
หนูก็พูดว่า
พ่อมามาบ่เป็นหยังเนาะ เราไปเล่นด้วยกันต่อเนาะ

และอาระแตตอบการ์ตูนว่าไงคะ?

การ์ตูนอยากคุยอะไรกับอารแตบ้าง
เป็นกำลังใจให้เปิ้นกำเนิดอาละแต

อารแตรักการ์ตูนเนอร์ฮักมากนะเจ้า

งั้นเฮาขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนอะ

เป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษา
เป็นเพื่อนที่สามารถไปด้วยกันได้ทุกที่

เพื่อนอย่างนี้ต้องดูแลและเก็บไว้ให้ดีนะคะ

เดิมทีคุณยายแดงก็ไม่สบายนะ

ใช่ค่ะเจ็บออดแอดมาอยู่เรื่อย
บางครั้งไม่มั่นใจด้วยว่าอายุจะ

เห็นบอกตั้งแต่เลี้ยงการ์ตูนมาก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้น

เพราะว่ายายเหมือนกับว่าเนี่ย

ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองปีค่ะ

ค่ะเกือบตายก็หลายหนแล้วค่ะ ค่ะ
รุนแรงนะคะคนเป็นลมชักเนี่ย
ถ้าช่วยไม่ทันหาอะไรให้กัดไม่ทัน
อาจจะกัดลิ้นตัวเองและเสียชีวิตได้ ใช่

ก็มันหายไปตั้งแต่

หายไปเองไม่ไม่มีอาการอีกเลย

คุณยายแดงเห็นการ์ตูนเขามายืนอยู่ตรงนี้

ยายรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ

ในตัวน้องเขามากเลยค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้ยายมีแรง

และโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นค่ะ

ดูเหมือนเขาจะเป็นตัวนำโชคให้ยายด้วยค่ะ

อาราแต อาราแตถ้าสมมติ

เขามาอยู่กับการ์ตูนนานมากแล้ว

แล้วเขาบอกกับการ์ตูนว่า

เราปลอมตัวมาอยู่กับเธอนานมากแล้ว
แล้วเธอก็ดูแลเราดีมากเลย

งั้นเราให้พรเธอได้ข้อหนึ่ง

ขอให้ยายหายป่วยค่ะ

แต่บอกกับยายบอกเลยว่า
ขอให้ยายหายป่วยนะคะ

ขอให้คุณยายได้รับพรวิเศษนี้นะคะ

คุณยาย

คุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบเรื่องราวแล้ว

เข้าสู่เพลงที่ห้ากันเนอะค่ะ

เพราะถ้าร้องผิดเงินจะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง

มาเริ่มกันที่เพลงที่ห้านะครับ

อินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ

เคยฟังอย่างเดียวกับเจ้า

บ่เคยฮ้อง โอ้ บ่เคยฮ้องเลย
ก็ต้องมาตัดสินใจกันให้ดีนะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้จ้า

บ
เห็นคุณยายแหมเชียร์ให้สู้เลย

อย่างที่บอกถ้าสู้แล้ว

แปดหมื่นเจ้าเพราะฉะนั้นตัวช่วยล่ะครับ
ตอนนี้เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายจาก
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้จ้าว

ทีนี้ตัวช่วยเหลืออะไรกันบ้างคะเนี่ยคุณป่า

เราจะอ่านเนื้อเพลงต้นฉบับให้ฟังหนึ่งท่อน ค่ะ

ดูสิว่าจะเป็นข้ามไปเลยหรือเปล่า

ตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ

ท่อนที่คิดว่ามันคุมเคลือสำหรับเรา
คิดว่าเราอาจจะร้องผิดในท่อนนั้น

กลัวท่อนแรก

มองทุ่งสีทองเศร้าสวง

เดี๋ยวอาจจะอ่านให้ฟังนะครับ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวง
ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว
โถเราเศร้าอยู่คนเดียว
ข้าวรอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

งั้นก็เริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
มาที่เพลงที่ห้านะครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
มาครับ

ข้าวรอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครา อยู่ไหนคนเคยสบตา มองหาไม่มีแม่ เงา
สัญญา สัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคุ้งลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคลาใด ยิ่งปวดหัวใจเมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา อยากให้เธอรู้ว่ามันทรมานเหลือเกิน
ทำไมหนูถึงเอาความมั่นใจมาจากไหนทำไมหนูถึงกล้าร้องทั้งที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลย
ถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้ค่ะ
ถ้าไม่กล้าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมต้องใช้ความกล้ามากเลยนะคะ
เพลงนี้ครับเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาท น้องการ์ตูนร้อง ร้องได้ให้ล้